คุณผู้ชมอยากฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารโรงพยาบาลอุดรธานีมากเลยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดค่ะกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขของโรงพยาบาลออกมาแต่งชุดดำนะคะ
ประท้วงประท้วงค่ะเขาบอกว่าทวงเงินค่าเสี่ยงภัยจากการปฏิบัติงานในช่วงโควิด
เขากล่าวหาบอกว่าผู้บริหารของโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งไม่โปร่งใส
สองเลือกปฏิบัติเพราะเลือกจ่ายเฉพาะคนบางกลุ่มไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่เหรอคะ สิ่งที่เราได้รับการปฏิบัติจากการทำงานที่เหนื่อยหนัก ร้อน

คนเสียเราอยู่ขอความเป็นธรรมให้เราด้วย

เกิดเสียงเราอยู่เขามาเป็นทางให้เรารวย
เราไม่ทนแล้ว

นี่ค่ะแต่งกายชุดดำแบบนี้นะคะ

เขาบอกแบบนี้นะคะความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
เลือกปฏิบัติชุดคำถามต่างมันพรั่งพลูออกมาจาก
พี่น้องพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลอุดรธานีเกือบสองร้อยคนค่ะคุณผู้ชม
นี่เขารวมตัวกันที่ลานกิจกรรมสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะคะ
อยู่ตรงข้ามกับตึกอำนวยการของโรงพยาบาลอุดรธานีนั่นแหละ
นี่ค่ะออกมาขับไล่ผู้บริหารแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาฟังชุดข้อมูลหน่อยนะคะ
ว่าทำไมถึงต้องออกมาเยอะแบบนี้
แล้วทำไมถึงต้องมาขับไล่ผู้บริหารแบบนี้นะคะ

กระบวนการจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษเสี่ยงภัยโควิดรายเดือน

เขาไปช่วยเขาไปทำงานเขาก็ต้องได้ค่าเสี่ยงภัย
เดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ต้องได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงตุลาคม สองพันห้า
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่โปร่งใส
ก่อนหน้านี้เคยมีการชุมนุมเรียกร้องมาแล้วครั้งหนึ่ง
กรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้จ่ายเงิน
กับบุคลากรสาธารณสุขของโรงพยาบาล
ในช่วงสถานการณ์โควิดทุกคน

แต่ทางผู้บริหารเลือกจ่ายเพียงหกร้อยกว่าคน
จากบุคลากรทั้งโรงพยาบาล สามพัน กว่าคน

บางคนได้บางส่วนหรือบางคนไม่ได้เลย
นี่ค่ะนี่คือชุดข้อมูลที่ออกมาจากฝั่งกลุ่มผู้ประท้วงนะคะ

และเคยยื่นหนังสือถึงผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้ว

และให้คนที่ไม่ได้รับเงินยื่นอุทธรณ์

มีการเบิกจ่ายเงินให้กับบุคลากร
ที่เคยได้รับแล้วจ่ายเพิ่มไปอีก

คนที่ได้แล้วก็ได้ซ้ำซ้อนอยู่แบบนี้นะคะ

ก็เลยขอให้ผู้บริหารยุติบทบาท
การทำงานในโรงพยาบาลอุดรธานีซะ
เราไม่ได้อยากมีเรื่อง
เราไม่ได้อยากทะเลาะ กับผู้บริหารใดทั้งสิ้น
ถ้าระหว่างที่มีการ อุทธรณ์อยู่เนี่ย

หรือท่านบริหารจัดการแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
เอาเงินมาเกลี่ยให้พวกเราคนละห้าร้อยบาท
เราก็จะไม่ถึงวันนี้เราจะไม่มีวันนี้ด้วยซ้ำ
ทำไมไม่แจ้งเราว่าผลการอุทธรณ์เป็นยังไงและ

คุณจะได้เมื่อไหร่บอกให้เรามีความสบายใจ

คือฟังจากปากแบบนี้แปลว่าสุดจะทนแล้วนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะช่วยกันหาทางออกนะ
พยายามยื่นข้อเสนอแต่ดูเหมือนว่าเหมือนแบบเพิกเฉยหรือเปล่า
ก็เลยทำให้พวกเขาเหล่านี้ไม่พอใจนะคะ

รองผู้บริหารโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี